คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ
มีความรักในวัยเรียนเหมือนจุดเทียนในพายุ
ถ้าตอนนี้ก็ต้องเป็นพายุปลาบึกนะ
คุณผู้ชมค่ะเกิดเหตุการณ์น้องนักเรียนผู้หญิงนะคะ
เป็นสาวโคราชค่ะเธอบอกว่าประชดรักแฟนนุ่ม
ด้วยการกระโดดตัวเองให้รถกระบะชน
แต่สุดท้ายรอดนะคะ
คนที่เขาไปประสบเหตุเจ้าของคลิปเป็นภาพจากกล้องหน้ารถ
เขานำมาโพสต์เฟซบุ๊กแล้วก็มีการเขียนแคปชั่นแบบนี้
นี่เป็นภาพที่จังหวะที่เธอเดินออกมาจากฟุตบาท
แล้วก็วิ่งตัดหน้ารถนะคะแต่ว่าเคราะห์ดีมาก
ที่เจ้าของคลิปสามารถเบรกได้ทันนะคะ
มิฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมนึกสภาพเนี่ยค่ะคุณผู้ชมนึกสภาพดูนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เจ้าของคลิปก็คือนายสุชาติพุทธเลนะคะ

คือในภาพก็จะเห็นนะคะว่านักเรียนพยายามที่จะกระโดดขวางหน้ารถ
ขณะที่ตัวเองกำลังขับรถบนถนนจอมสุรางญาติ
กำลังจะเลี้ยวเข้าสู่ซอยข้างสถานีดับเพลิง
ปรากฏว่ามีน้องผู้หญิงคนนี้ค่ะในวงกลมสีแดงเนี่ยนะคะ
เธอเดินเหม่อลอยอยู่ที่ริมฟุตบาท
แล้วจู่เธอก็วิ่งมาขวางหน้ารถนะคะ
แต่ว่าเคราะห์ดีนะคะคุณสุชาติบอกว่าเบรกไว้ได้ทัน
หลังจากนั้นเธอก็ไปนั่งเหม่อลอยอยู่ริมฟุตบาท
ล่าสุดในวันนี้เรื่องที่เกิดขึ้น
เดินทางไปที่สำนักงานดับเพลิงของเทศบาลนครราชศรีมา
เป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลนครราชศรีมา

บอกว่าเมื่อวันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมาช่วงเย็น
ขณะที่กำลังขับรถกระบะจะกลับบ้าน
ก็มาพบกับเหตุการณ์ดังกล่าวตามคลิปนี้คุณผู้ชม
หลังจากที่ตัวเองเนี่ยเบรกได้ทันแล้วก็ลดกระจกรถนะคะ
แล้วก็ถามน้องว่าน้องทำไมถึงทำแบบนี้
แต่น้องนักเรียนหญิงคนดังกล่าวก็ไม่ได้ตอบอะไรนะ
หลังจากนั้นน้องก็ไปนั่งริมฟุตบาทตัวเองก็ขับรถต่อไป
คุณผู้ชมฟังเสียงคุณสุชาติกันหน่อยนะคะ

ทำอะไรให้คิดให้ถี่ถ้วนเนื่องจากว่าน้องเนี่ยยังอยู่ในวัยเรียนแล้วก็ขอให้ตั้งใจเรียนเพื่ออนาคตที่สดใสดีกว่านะคะแหมยังเป็นนักเรียนอยู่เลยนะคะ คุณสุชาติบอกว่าตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนแล้วก็จะได้มีสติมีสติแล้วเดี๋ยวมีสตังค์ ผู้ชายก็เข้ามาเองสวยสบับบ๊อค่ะ อืมอ่าอ่าอันนี้ลักษณะอยากจะให้ผู้ชายสนใจแต่ว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นคนที่สนใจที่สุดคือพ่อกับแม่ บใส่ เจ็บใจเสียใจที่สุด